ส่วนตอนนี้ค่ะทางตำรวจนครบาลเองก็ได้ตั้งจุดคัดกรอง เจ็ด จุดด้วยกัน
ซึ่งอยู่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงแล้วก็พระบรมมหาราชวังนะคะ
ก็จะเป็นการคัดกรองสิ่งของต้องห้ามเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ตรงนั้นค่ะ
เพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันดีว่า
ประสบกรณิกรยังคงหลั่งไหลมารวมตัวกันที่นั่นอย่างเนืองแน่น
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
การดูแลความเรียบร้อยและการดูแลชีวิตรวมถึงทรัพย์สินของประชาชนที่เดินทาง
เพื่อมาลงนามแสดงความอาลัยและถวายราชศักระพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังว่า
ตำรวจเตรียมที่จะจัดตั้งจุดคัดกรองประตูทางเข้ารวม เจ็ด จุด
ซึ่งก็อยู่โดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง โดยจุดที่หนึ่งก็คือแยกหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนถนนสนามชัย
จุดที่สองเป็นแยกท่าช้างถนนหน้าพระลาน จุดที่สามแยกท่าพระจันทร์ถนนมหาราช
จุดที่ สี่ ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จุดที่ ห้า อนุสาวรีย์ทหารอาสาถนนหน้าพระธาตุ
จุดที่ หก แยกผ่านพิภพลีลาถนนราชดำเนินใน และจุดที่ เจ็ด ก็คือหน้ากระทรวงกลาโหมค่ะ
เป็นจุดที่ตั้งเอาไว้เพื่อตรวจคัดกรองอาวุธและสิ่งผิดกฎหมายที่อาจจะถูกลักลอบนำเข้ามา
ว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อประชาชนได้
โดยภาพรวมการดูแลความเรียบร้อยที่ผ่านมาประชาชนที่เดินทางมาลงนามแสดงความอาลัย
และถวายราชศักระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
โดยยืนอยู่หลังเส้นเหลืองคู่ที่ตีเส้นทึบเอาไว้บนถนนไม่ลุกล้ำเข้ามาค่ะ
รวมถึงยังฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนที่จะเดินทางมายังท้องสนามหลวงด้วยนะคะว่า
ให้ใช้บริการโดยสารสาธารณะต่างๆ ทั้งรถโดยสาร รถไฟฟ้าหรือว่าเรือโดยสาร
ซึ่งสามารถสอบถามเส้นทางได้ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด หรือ หนึ่งเก้า
เพื่อความสะดวกของประชาชน และหลีกเลี่ยงการนำรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาในพื้นที่
เพราะว่าจะทำให้การจราจรติดขัดมากยิ่งขึ้นค่ะ